ดิฉันจะพาไปดูโรตีกันบ้างคุณผู้ชม

บอกอยู่ที่เชียงใหม่ที่ท่าแพร
เป็นโรตีป้าเดนั่นเองค่ะคุณผู้ชม

เพราะฉะนั้นจะต้องไปนะคะ
แต่เปิดมานานกว่า สามสิบเจ็ด ปีแล้ว
ถ้าเกิดว่าใครไปแล้วอยากได้แบบแป้งบางกรอบ

หรือว่าใครอยากได้แป้งนิ่มนุ่ม

ซึ่งแป้งที่ทำเนี่ยเป็นสูตรโบราณรุ่นพ่อรุ่นแม่ทำมา
คือเขาบอกว่าใส่แต่เกลืออย่างเดียวค่ะ ครับ
บางคนถามว่าเอ๊ะไม่ได้ใส่ไข่เหรอ
คือลูกค้าบางคนแพ้ไข่ไงแล้วบางคนกินเจ
ก็เลยไม่ได้ใส่อะไรนอกจากแป้งกับเกลือค่ะคุณผู้ชม
คือแค่แป้งเขาก็รสชาติอร่อยแล้วนะ
เออแล้วก็โรยเกลือ ถูกต้อง นิดๆเค็ม
แล้วเขาก็มีให้เลือกนะเป็นร้อยเมนู
คุณอยากได้โรตีอะไรบ้างล่ะ
ไส้ไข่ก็มีชีสก็มีเป็นมัตตะบะก็มี
กล้วยช็อกโอ้ยมีหมดเลยค่ะ นอกจากนี้ก็จะมี ครับ
นมแพะนมวัวชาสูตรเด็ดเป็นชาฝรั่งร้อน
สั่งมาแล้วก็มาทานกับโรตี
จะเป็นแบบนุ่มหรือจะเป็นแบบกรอบได้หมดเลยนะคะ
ถามป้าเดป้าเดคะวันหนึ่งเนี่ยขายได้เยอะไหม
เดย์บอกว่าเอาคิดเอาเองละกันนะลูก
วันหนึ่งเนี่ยป้าใช้แป้งโรตีไม่กลับไม่ต่ำกว่าสิบกิโล
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นวันหยุดเนี่ยนะหนู
ป้าเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวปีใหม่ช่วงนี้
ป้าจะเตรียมแป้งเพิ่มอีกเป็นเท่าตัวเลย
จากวันละสิบโลก็เป็นวันละยี่สิบโล

ลูกค้าก็ยังมาต่อแถวซื้อป้าอีก

ป้าก็ต้องโทรศัพท์ให้หลานที่อยู่อีกสาขาหนึ่งเลยนะ
หลานเอาแป้งมาเพิ่มให้ป้าหน่อย
เพราะว่าลูกค้าเขาตั้งใจมาแล้วต่อแถวแล้ว
ไม่อยากให้ลูกค้าผิดหวังไม่อยากให้ลูกค้าเสียความรู้สึก

ไม่จำเป็นต้องเป็นร้านหรูเชฟเก่ง
แต่ว่าต้องเป็นร้านแต่ละประเภทที่เขาให้รางวัล

คือได้สัญลักษณ์คือร้านที่เข้าถึงได้ง่าย
ด้วยราคาย่อมเยาว์คุ้มค่า

คือเกณฑ์ของราคาอาหารจะพิจารณาจากค่าครองชีพ

และเกณฑ์สำหรับร้านอาหารในแต่ละประเทศ
ที่ได้รับนั่นก็คือทั้งคุณภาพดีในราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
แล้วก็เขาบอกว่าอาหารก็ต้องเป็นอาหารที่มีคุณภาพ
แล้วก็เดินไปก็เจออะไรแบบนี้
ใช่ค่ะหาทานได้ง่ายในราคาที่เอื้อมถึงอย่างที่บอกแล้วปีนี้เนี่ยนะ
มีร้านทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าร้านที่ได้รับรางวัล
ส่วนร้านของป้าเดย์เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสามร้านของเชียงใหม่

เผื่อใครวางแผนที่จะไปเที่ยวช่วงปลายปีแบบนี้ค่ะ
ถนนท่าแพรที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ก็ขายตั้งแต่ช่วงแดดร่มลมตกสี่โมงเย็น
จนถึงเที่ยงคืนของทุกวัน
บางคนถามว่าเอ๊ะนอกจากสาขาตรงนี้แล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้ป้าเดย์พูดว่าให้หลานเอาแป้งมาจากสาขาอื่น

สาขาไหนอีกฮะ มีค่ะมีสามสาขา
คือสาขาลอยเคราะห์สาขาสันติธรรม

เป็นลูกหลานของป้าเดย์นี่แหละช่วยกันขาย

มาฟังกันหน่อยมาดูกันหน่อยค่ะ
มีร้านอาหารเพียงร้านเดียวที่ได้รับการเลื่อนจากหนึ่งดาว

ชื่อร้านทั้งหมดได้รับการคัดเลือก
เชียงใหม่ ภูเก็ต แล้วก็พัง พังงาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
คือก็จะมีทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเก้า ร้าน
จัดทำเป็นสองภาษาทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปได้นะคะ
ก็มีร้านสอนอีกเป็นร้านอาหารใต้
อยู่ที่กรุงเทพนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ก็ไปหารับประทานกันได้เลยนะครับ
เขาก็ลงไว้มีทั้งร้านอาหารระดับพัฒนาคาร
ก็คือเป็นร้านอาหารที่ถ้าเกิดว่าเราผ่านเส้นทางนั้น

คือต่อให้อยู่นอกเส้นทางเราก็ควรที่จะขับไป
ก็เป็นร้านทั่วไปที่เราเข้าถึงได้ง่าย
และราคาเหมาะสมแถมอร่อยและมีคุณภาพด้วยนะครับโอ้พาไปกินหลายร้านแล้วนะ